เหตุการณ์ต่อไปที่จะพาไปดูนะคะเป็นอุทาหรณ์เตือนภัย
สำหรับผู้ที่ขับขี่รถยนต์
เพราะว่ามีชายคนหนึ่งคุณอยู่เขาก็วูบไปแบบกระทันหันนะคะ
ตอนที่นั่งอยู่บนรถวุบไปเลย

สลบค่ะพวงมาลัยเลยค่ะ
คุณนั่งอยู่ดีอุ๊ยปุ๊บป๊อกเลยป๊อก

เลยนะใช่เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ตัวค่ะ
ดิฉันคิดว่าหลายคนเคยมีประสบการณ์แบบนี้ นะ
จริงไม่คว่ำหน้าก็หงายหลัง

บางทีเราก็ไปขึ้นรถเราก็ต้องปรับนะ
ปรับเบาะปรับพวงมาลัยปรับกระจกอะไรต่าง

ไหลมาอยู่ข้างหน้า เอาจริงๆนะไอ้ข้างหลังไม่เจ็บเจ็บตอนหัวกระแทกพวงมาลัย ว่าจริงๆก็ต้องระมัดระวังกัน
หน้าจุ่มพวงมาลัยไปแบบนี้นะคะทางที่ดีคือปรับ
บอกก่อนนะอันนี้ถูกแล้วไม่ต้อง ขับไม่ต้องปรับไปขับ ใช่
รถไปนะขึ้นรถเช็คก่อนปรับก่อนอันนี้คือถูกต้องแล้ว
แต่ว่าดิฉันเชื่อว่าหลายคนมีเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นก็ระมัด
ระวังกันนิดหนึ่งนะคะ ไอ้เบาะคนขับน่ะปรับได้ไม่มีปัญหาหรอก
เบาะข้างคนขับอย่าไปปรับบ่อย ถ้าปรับแล้ว

สบาย มีคำถามว่าอ้าวใครนั่ง ไม่รู้สิ
ทำไมทำไมเอ็นขนาดนี้ ทำไมมันนั่ง

นี่ปกติไม่ได้องศานี้นะ
แล้วที่สำคัญนะถ้ามีร่องรอยแบบว่า

คุณเคยมีประสบการณ์